ติดตามไทยรัฐนิวโชว์กันต่อช่วงนี้มาดูที่เรื่องของการท่องเที่ยว
โดยเฉพาะเรื่องของทัวร์จีนคุณผู้ชมครับทางด้านของศูนย์วิจัยกษิกร
ไทยเขาคาดการณ์นะครับว่าการปราบปรามทัวร์ศูนย์เหรียญของไทยนั้น
จะส่งผลให้จำนวนนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับที่จะเดินทาง
เข้ามาในช่วงของฤดูการท่องเที่ยวที่กำลังจะมาถึงนั้นหาย
ไปประมาณ สามแสน คน ศูนย์รายได้ประมาณ แปดพันห้าร้อย ล้านบาท
ทีเดียวนะครับศูนย์วิจัยกษิกรไทยก็สำรวจมุมมองแล้วก็
พฤติกรรมของชาวจีนที่เดินทางมาท่องเที่ยวเมืองไทยทั้ง
หมดเนี่ยสี่ร้อยตัวอย่างพบว่าการปราบรามทัวร์ศูนย์เหรียญ
ของทางการไทยอาจทำให้จำนวนและรายได้ของการท่องเที่ยว
ลดลงไปบ้างระยะสั้นครับโดยคาดการณ์ว่านักท่องเที่ยวจีน
จะลดลงไปประมาณ สามแสน คน ในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้
ซึ่งเป็นช่วงของฤดูการท่องเที่ยวหรือว่าไฮซีซั่นและ
ทำให้สูญเสียรายได้จากการท่องเที่ยวประมาณ
พันห้าร้อย ล้านบาทครับ แต่ก็เชื่อนะครับว่าผู้ประกอบการ
ธุรกิจท่องเที่ยวจะเร่งปรับตัวและระยะยาวนั้นก็จะสามารถ
ดึงนักท่องเที่ยวจีนกลุ่มเดิมกลับคืนมาเที่ยวซ้ำเมืองไทยได้รวมถึง
กลุ่มใหม่ครับ แต่ว่าจะมีการยกระดับคุณภาพให้การบริการนั้นดีขึ้นด้วย ผลสำรวจของมุมมองนักท่องเที่ยวจีนที่มีต่อประเทศไทยของศูนย์วิจัยกสิกรไทยยังพบนะครับว่านักท่องเที่ยวจีนร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง จะกลับมาท่องเที่ยวไทยอีกอย่างแน่นอน ขณะที่ร้อยละ ห้าสิบหก ไม่แน่ใจครับ มีเพียงส่วนน้อยที่
บอกว่าจะไม่มาแล้วนะครับสำหรับแหล่งท่องเที่ยวที่ชาวจีน
ประทับใจอันดับแรกก็ยังคงเป็นเมืองหลวงของเรานะครับ
กรุงเทพมหานครรองลงไปก็คือพัทยาครับภูเก็ตเชียงใหม่แล้วก็
จังหวัดกระบี่ตามลำดับ และสิ่งที่ชาวจีนประทับใจคือแหล่ง
ท่องเที่ยวทางธรรมชาติของไทยรวมทั้งกิจกรรมบันเทิงและ
กิจกรรมกีฬาครับ ศูนย์วิจัยกสิกรไทยแนะนำว่ารัฐบาลเนี่ย
ควรจะมีมาตรการบรรเทาผลกระทบด้วยการให้ข้อมูลที่ชัดเจน
แก่ธุรกิจนำเที่ยวของไทยและจีนที่ถูกต้องตามกฎหมาย
พร้อมจัดหน่วยงานสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อการท่องเที่ยว
ของไทยนะครับโดยคาดว่าทั้งปีนี้จะมีชาวจีนเดินทาง
เที่ยวเมืองไทยประมาณ เก้า ล้านคน เพิ่มขึ้นร้อยละ
สามจุดสี่ จาก เจ็ดล้านเก้าแสนสี่หมื่นคนในปี